นะครับก็ดูเรื่องของนี่พิษโควิดทำให้คนหันเป็นเป็นขโมยขโจร
ใช่นี่ขนาดเขาย้ายร้านมาจากจังหวัดนึงมาอยู่อีกที่นึงแล้วก็ยังเจอขโมยเนี่ยนะคะเอาปืนมาจี้ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนร้ายเอาอาวุธปืนมาจี้ผู้เสียหาย
ที่เขามาเปิดร้านอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะ
ทีนี้พอตำรวจไปถึงเนี่ยเจอผู้เสียหายคือนางสาวสิริญญา
ไล่ชะพิษอายุยี่สิบสามปีเป็นเจ้าของร้าน

นางสาวสิริญญาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ย

คือประตูร้านมันยังไม่ได้ปิดทั้งหมด

ค่อนข้างสูงนะสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีแดง
กางเกงวอร์มขายาวสีเขียวสวมหมวกแก๊ป
แล้วก็ใส่แมสเอาเข้ามาในร้านพร้อมกับปืนนะคะ
แล้วปืนเนี่ยนะก็เอามาจี้เธอขู่เธอ

ให้เอาเงินในลิ้นชักมาให้ทั้งหมด
ทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังคุณสิริญญาเล่าหน่อยละกันค่ะ
นี่คือเกิดที่นครศรีธรรมราช

เขาเคยเปิดร้านขายอยู่ที่ภูเก็ต

เอาที่ภูเก็ตไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีลูกค้ามา

ก็มีการเปิดร้านเป็นร้านขายปลีก

ถูกคนร้ายจี้ชิงเงินแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเงินที่อยู่ในกระเป๋าคาดเนี่ย

เธอบอกว่าคนร้ายรีบไง
ก็เลยไม่ได้เงินก้อนใหญ่ที่เธอเก็บเอาไว้ในกระเป๋าคาดไป

ตัวคุณสิริญญาบอกว่าน่าจะวนเวียนมาดูลาดเหลาหลายครั้งแล้วแหละ

ทีนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ